ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่ไปเจอศพอดีตเอกอัครราชทูตเสียชีวิตภายในห้องน้ำ

แล้วตอนที่ไปเจอศพเนี่ยน่าแปลกตรงที่ว่า
มีรังกล่องกระดาษมาวางทับทับทับทับเหมือนบังหรืออำพรางศพ

ผ่านมานานหลายวันแล้ว ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไป ค่ะ

ชาวบ้านหลายคนได้กลิ่นมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วนะครับ
ตำรวจสนสุธิศาลครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนตายภายในบ้านพัก

บ้านพักแห่งนี้อยู่ย่านวิภาวดีรังสิตเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับ

พบว่าบ้านถูกล็อกจากข้างนอก
พอตรวจสอบแล้วเนี่ยนะฮะ ในห้องนอนเปิดไฟเอาไว้อยู่
ชาวบ้านแถวนั้นแจ้งตำรวจบอกว่าได้กลิ่นเหม็นรุนแรง

ได้กลิ่นมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วครับ

พบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนตายอยู่บริเวณห้องน้ำชั้นสอง
โดยมีกล่องกระดาษสีน้ำตาลขนาดใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ ลัง

วางปิดทับร่างของศพเอาไว้
คาดว่าตายมาแล้วหลายวันครับ
จากการสอบถามพยานแวดล้อมพบว่าบ้านหลังดังกล่าว
เพิ่งจะปรับปรุงแล้วก็สร้างเสร็จได้ประมาณสักหนึ่งเดือน
โดยผู้ตายนั้นอาศัยอยู่ที่บ้านเพียงลำพังครับ ค่ะ

มีการติดต่อนัดแนะให้ช่างมาต่อเติมบ้าน
แต่ว่าพอช่างมาถึงแล้วพยายามกดกริ่งเรียก

หนำซ้ำยังได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาจากในบ้านด้วย
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ

พร้อมกับพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว ต่อมาทราบว่า
ผู้ตายคือนายวิชิต ชิดวิมานอายุ หกสิบสาม ปี เป็นอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กครับ นอกจากนี้ตำรวจสนสุทธิสารยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่า
จุดที่พบศพและบริเวณโดยรอบบ้าน

สิ่งที่พบสภาพศพเนี่ย
พบว่ามีบาดแผลถูกแทงสามแผลบริเวณหน้าอก
ก็เลยเก็บมาตรวจสอบเป็นหลักฐานสำคัญ
ค่ะ และนอกจากนี้ทางพนักงานสอบสวนเตรียมเรียกผู้
ต้องสงสัยสองคน คนหนึ่งอายุสิบสี่อีกคนอายุสิบเจ็ดมา
สอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมทั้งจะไล่ตรวจ
สอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะฮะ ต่อมาครับรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลเปิดเผยความคืบหน้าว่าตำรวจกำลังเร่งคลี่
คลายคดีนี้สอบถามญาติของผู้ตายครั้งสุดท้ายได้รับการ
ยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านเพียงคนเดียว ลูกเลี้ยงก่อนหน้า
นี้ที่เคยอยู่ด้วยกันที่คอนโดปัจจุบันไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว
มาประมาณสักสองเดือนฮะเดี๋ยวต้องรอสหวิชาชีพเนี่ยมาร่วมสอบปาก
คำด้วยเพราะว่ายังเป็นเด็กและเยาวชนนะฮะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ทาง
ญาติไม่สามารถติดต่อผู้ตายได้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ตอนนี้
ครับตำรวจกำลังเร่งเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างลอง
ฟังรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเพิ่มเติมฮะ ในเบื้องต้น
นะครับเราพบไม่พบร่องรอยการงัดแงะแสดงว่าคนร้ายก็มีการ
เข้าประตูบ้านนะครับแล้วก็เข้าไปในบ้านโดยผู้ตายเป็นผู้
ประตูประตู ลักษณะการเอากล่องวางทับไว้จะเป็นการ

ทีนี้ลักษณะการตายก็มีข้อพิรุธหลายอย่างตั้งแต่
วันแรกหลายคนก็มองว่าต้องเป็นคนใกล้ชิดหรือบุคคล
ที่อาจจะเคยเข้าออกบ้านหลังนี้หรือไม่

ลักษณะก็คล้ายกับการฆาตกรรมอำพลางไหม

แต่ท้ายที่สุดก็ต้องตรวจสอบกันอีกทีหนึ่ง

จากการตรวจสอบพบอาวุธมีดทำครัวสองเล่มเปื้อนเลือด

โดยอยู่ในกล่องไม้เก็บมีด

พิสูจน์หลักฐานก็เลยดึงมีดออกมาตรวจสอบ

ในห้าเล่มนั้นมีคราบเลือดติดอยู่ครับ

เปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าจากการสอบถามญาติเนี่ยทราบว่าไม่
สามารถติดต่อกับผู้ตายได้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนแล้ว
วันนี้ช่างเนี่ยเข้ามารีโนเวทบ้านเป็นคนเดียวซึ่งมีกุญแจไข
เข้าไปแล้วพบศพ ผู้ตายอยู่ที่ห้องน้ำก็เลยมีการรายงานแจ้งตำรวจให้
บนะฮะ อย่างไรก็ตามครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบเรื่องแล้วนะครับและกำชับให้เร่งรัดสอบสวนคดีนี้และไขปริศนาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็นคดีอุกชะกันและผู้ตายนั้นถือว่า เป็นข้าราชการระดับสูงนะฮะ อดีตเอกอัครราชทูตเลยนะครับ จาก ค่ะ
มาให้ข้อมูลครับ ผู้ตายเนี่ยมาอยู่บ้านหลังดังกล่าวตั้งแต่ เก้า กันยายน
ที่ผ่านมา มีหลักฐานส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงแต่ไม่น่าจะเกี่ยว
กับกลุ่มที่เป็นญาติและกลุ่มคนใกล้ชิด อย่างไรก็ตามครับ
บุคคลที่ต้องสงสัยนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเชิญมาสอบปากคำและ
ถ้าหากว่าเป็นเด็กหรือเยาวชนก็จะต้องสอบปากคำต่อหน้า

ดังนั้นเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบ
ต่อไปนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบและเก็บข้อมูลหลัก
ฐานทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้งครับ